คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่อุดรธานีมีอุบัติเหตุ
รถเก่งพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อที่จอดอยู่ข้างทาง
ทำให้คนขับเสียชีวิตคาที่
สาเหตุคาดว่าเกิดจากการหลับในนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นตีสามคืนที่ผ่านมาตำรวจสภ.โนนสูงเข้าตรวจสอบอุบัติ
เหตุรถเก๋งมิตซูบิชิมิราจสีดำพุ่งชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกไม้ยูคาลิปตัสหน้าสถานีกักกันสัตว์ถนนมิตรภาพในพื้นที่บ้านชัยพรตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีมุ่งหน้าจังหวัดขอนแก่นทำให้รถเก๋งตกลงไปในร่องกลางถนนพังยับเยิน
นายพีรพงศ์คำจันทร์อายุ ยี่สิบหก ปีคนขับเสียชีวิต
สอบสวนคนขับรถพ่วงทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังขนไม้ยูคาลิปตัสไปส่งโรงงานกระดาษที่จังหวัดขอนแก่น
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งค่อนข้างมืด

ลงมาดูพบรถเก๋งพุ่งตกลงไปในร่องกลางถนน
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ

หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป

บริเวณใต้กระบะท้ายรถบรรทุกสี่ล้อเล็ก
บนถนนสิริโสธรในพื้นที่หมู่หกตำบลท่าสะอ้าน

ใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟราวสิบนาที

นายอดีศักดิ์นาคจักรอายุห้าสิบสองปี

ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากอู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ

แต่ขณะจอดติดไฟแดงก็มีรถคันหนึ่งมาจอดข้าง

ส่วนสาเหตุยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
จึงอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนกับรถเก๋งบนถนนสายบ้านนากะอาง
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนป่าขะอำเภอบ้านนา
ทำให้รถจักรยานยนต์กระเด็นตกข้างทางพังยับเยิน
ใกล้กันพบรถเก๋งฮอนด้าสีขาวกันชนด้านหน้าแตก
ผู้บาดเจ็บเป็นเด็กหญิงสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งเด็กหญิงคนหนึ่งถูกชนขาซ้ายขาดกระเด็น
กู้ภัยและชาวบ้านช่วยกันค้นหาขาที่ขาดในพงหญ้า
แล้วนำมาแช่น้ำแข็งไว้ในกล่องโฟม
โดยมีแม่ของผู้บาดเจ็บร้องไห้คล่ำคลวน
ให้หมอต่อขาให้กับลูกสาวของตนเอง

ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากกินหมูกระทะ

พุ่งชนอย่างจังจนได้รับบาดเจ็บสาหัส